ถ้าเกิดว่าใครมีเลขแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปที่แผงลอตเตอรี่แผงนี้ค่ะ
เพราะว่าเขามีเลขที่ยังคงขายดิบขายดีอยู่

ยังคงขายได้แล้วก็ขายหมดเร็วด้วยนะคะ
ไปที่แผงขายสลากินแบ่งรัฐบาลที่สุโขทัย
คุณยายเฉลียวสิริปโชคอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีหรือว่าป้าเล็กนะคะ
เขาปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่แบบนี้อยู่ในตลาดสวรรคโลก

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยสั่งจองลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ

สั่งมาขายตามปกติเหมือนทุกงวดเลย
แล้วก็ไปรับลอตเตอรี่มาจากสำนักงานปรายศนีย์สาขาสวรรคโลกนี่แหละ

แล้วก็ปั่นจักรยานออกขายตามบ้านลูกค้าเป็นประจำ
ซึ่งนักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่เขาก็จะตามหาซื้อเลขมงคลในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา

ก็จะตามหาซื้อเลขมงคลเกี่ยวกับวันแม่นะคะ
และยังไม่หมดนอกจากเลขมงคลเกี่ยวกับวันแม่อย่างที่บอกไป
เลขเกี่ยวกับทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวง
ก็ยังคงขายหมดเกลี้ยงแผงตั้งแต่วันแรกที่ขาย

ใช่ถึงแม้จะมีการสั่งเพิ่มแต่ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่นะ
โอ้งั้นก็ต้องฝากไปทางรัฐบาลนะครับ

รัฐบาลไม่ใช่ทางสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็จะจัดทำเลขแต่ละเลขมาอย่างเท่าเทียมอย่างพอเพียงไงคุณ
แต่คนที่เห็นก่อนก็ซื้อไปหมดก่อน

แต่เลขที่คนเขาไม่คิดว่าจะซื้อเลขอะไรกัน

มันก็ไม่ต้องบางทีเราก็ไม่ต้องไปหาเลขนั้นสิ

แต่ละตัวเลขท้ายสองตัวสามตัวเลขหน้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงต่างเนี่ย

มันเยอะมากมันไม่ได้มีรางวัลเดียว

ตั้งใจติดตามข่าวดีมากเลยคุณผู้ชม

ข่าวที่แล้วเรื่องของงูไปมุดอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ยังจะเห็นอีกนะ
อุตส่าห์ผ่านแล้วแหมตาดีจริง
เรียกว่าช่วยกันทำมาหากิน
ว่ากันไปว่ากันไป

นี่ สั่งกันตรง นี้เลย ชุดสิบสองใบคุณยายบอกว่าหมดแล้วหมดตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะไปดูที่แผงอื่นดู โอ้โฮอืม